ทุกวันนี้กล้องวงจรปิดมีความสำคัญมากนะครับในการเป็นหลักฐานในเรื่องต่าง
แต่ปัญหาหลักที่เจอกันแทบทั่วโลกก็คือเรื่องของความไม่ชัดเจนของกล้องวงจรปิดนะครับ
ล่าสุดที่จีนกำลังผลิตกล้องวงจรปิดรูปแบบใหม่ที่สามารถยืนยันตัวบุคคลได้
ไม่ต้องจับไม่ต้องเห็นใบหน้าระบุได้จากเพียงแค่ท่าเดินเท่านั้นนะครับ

ต่อไปนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเป็นมากกว่าแค่การบันทึกหลักฐาน
เทคโนโลยีใหม่ที่บริษัทเอกชนวาลิกซ์พัฒนาขึ้น
สามารถนำภาพจากกล้องวงจรปิดบนท้องถนน
ออกมาระบุตัวตนของผู้คนที่เดินอยู่อัตโนมัติ
เทคโนโลยีนี้ไม่ได้ใช้ใบหน้าแต่มันล้ำไปอีกขั้น
โดยการจับสังเกตจากท่าเดิน
ภายใต้เทคโนโลยีระบุตัวตนจากท่าเดินนี้
เขาบอกว่าการระบุตัวตนผ่านท่าเดินจะวิเคราะห์การเคลื่อนไหวทั่วร่างกาย
โดยร่างกายมนุษย์มีกล้ามเนื้อกว่า หกร้อย กล้าม มีกระดูกกว่า สองร้อย ชิ้น
รวมไปถึงระบบประสาทต่างๆ ทั้งหมดทำงานร่วมกันเพื่อให้เราเดินได้
และที่สำคัญระบบวิเคราะห์ท่าเดินนี้จะไม่โง่พอที่จะถูกหลอกจากผู้ไม่ประสงค์ดี
แกล้งเดินผิดปกติอย่างเด็ดขาดเพราะมันวิเคราะห์จากกล้ามเนื้อทุกจุด
แม้การวิเคราะห์จากท่าเดินตอนนี้จะยังต้องใช้เวลาประมวลผลนับชั่วโมง
และต้องมีฐานข้อมูลเฉพาะบุคคล แต่ปัจจุบันตำรวจเซี่ยงไฮ้และตำรวจปักกิ่ง
เริ่มนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้แล้ว โดยอาศัยฐานข้อมูลจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งทั่วทั้งเมือง
และด้วยเหตุนี้เองทำให้หลายฝ่ายโดยเฉพาะคนธรรมดาที่เดินไปเดินมาบนถนนเริ่มกังวล
ชาวบ้านหลายคนมองว่านี่เป็นเหมือนการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการเป็นหูเป็นตาของรัฐบาล
ขณะที่บางคนกังวลว่าข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากการวิเคราะห์ อาจเสี่ยงตกไปอยู่ในมือผู้ไม่หวังดี
แต่ผู้พัฒนายืนยันว่าเทคโนโลยีปลอดภัยเพราะข้อมูลทั้งหมดจะไม่หลุดออกไปจากระบบของเจ้าหน้าที่
กลับกันการวิเคราะห์ท่าเดินอาจนำไปใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนได้ในอนาคต
โดยเฉพาะการเฝ้าระวังเด็กหรือคนแก่ที่อาจล้มหรือประสบอุบัติเหตุในบ้าน
โดยเฉพาะในประเทศจีนที่นักวิเคราะห์มองว่าเทคโนโลยีนี้เติบโตอย่างก้าวกระโดด

เนื่องจากสังคมจีนเป็นสังคมที่ต้องการควบคุมประชาชน
ชื่อซูซือนักวิเคราะห์มองว่า
เราจะเห็นถึงการพัฒนาเทคโนโลยีบางอย่าง
ก้าวหน้าในจีนมากกว่าชาติตะวันตก
และการระบุตัวตนก็เป็นหนึ่งในนั้น
ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจ
การลงทุนเรื่องนี้เป็นผลมาจากการรักษาเสถียรภาพของสังคม
จนทำให้มันกลายเป็นธุรกิจใหญ่
ในตอนนี้มีบริษัทสัญชาติจีนหลายแห่ง
กำลังพัฒนาเทคโนโลยีพิเศษที่มีลักษณะเฉพาะ
โดยมีเป้าหมายเพื่อการรักษาเสถียรภาพของสังคม
แต่การสร้างเทคโนโลยีใหม่เช่นนี้ในอีกด้านก็เป็นเรื่องดี
โดยบริษัทวาลิกซ์เชื่อมั่นว่าการระบุตัวตนผ่านท่าเดิน
จะเป็นที่นิยมและถูกใช้ควบคู่กับเทคโนโลยีจดจำใบหน้า
ที่กำลังถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายในหลายวงการ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน